ชีวิตไอ้หนุ่มกรรมกร ก่อสร้างหรือถอนโอ้กรรมกรก่อสร้าง มามามาถอยถอยครับถอย
มาถอยถอยถอยอีกถอยอีกมาถอยถอยถอยอะโอเคหยุดหยุดหยุดอะจัดการเลย
เสร็จพอดีแห้งไวโอ้อ้าวฝนมาซะแล้วเดี๋ยวต้องขอไปหลบซะหน่อย
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ ที่คุณบอกว่าเสร็จพอดีเสร็จฝนเลย
ปูนแห้งเสร็จพอดี ของเราเป็นปูนสูตรพิเศษ เท เอาเหรอแห้ง ทำไมมันเท
นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกเยอะหน่อยนะครับใครที่จะก่อสร้างต่างเนี่ยอาจจะต้องดูสภาพอากาศให้ดี
นะครับการก่อสร้างในฤดูฝนเนี่ยก็จะล่าช้ากว่าปกติอาจจะต้องทำใจนะครับแต่ข้อดีก็คือในฤดูฝน
ก็สามารถที่จะตรวจสอบความละเอียดความบกพร่องต่างที่เกิดจากการซึมรั่วของน้ำได้
เวลาก่อสร้างก็จะเห็นจุดบกพร่องต่างเขาสามารถที่จะแก้ไขได้ดีกว่าในฤดูอื่น
บางหลังเขาชอบต่อเติมในช่วงหน้าฝนเหมือนกันนะจะได้พิสูจน์ฝีมือช่างด้วย
มันจะกันซึมกันรั่วได้ขนาดไหน
อย่างบ้านดิฉันเนี่ยจะเทปูนข้างหน้าเทกระเบื้องเนี่ย
ควรต้องรอก่อนหรือว่าได้พิสูจน์ฝีมือช่างคะเนี่ย

แต่ตอนนี้ก็จะมีปูนที่มันมีนวัตกรรมใหม่ที่เทปุ๊บแล้วก็แห้งได้เร็ว
ก็จะสามารถที่จะช่วยย่นระยะเวลาในการก่อสร้าง
แล้วก็ทำให้ผลงานออกมาค่อนข้างที่จะคงทนสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้ได้
แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็มีเรื่องของการเตือนออกมาหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยโอ้โห
วันสองวันที่ผ่านมาก็เจอทั้งลมเจอทั้งฝนนะครับ
ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่างที่หลังจากนี้คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปนะครับ
จุดเดิมที่ยังคงต้องเตรียมก็คือภาคเหนือภาคอีสานนี่แหละครับ
ปัจจัยก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่เกาะตัวจากหย่อมความกดอากาศ
หรือว่าหย่อมฝนที่เคลื่อนตัวมาจากบริเวณอ่าวเบงกอตรงนี้นะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
มีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนจากทะเลนะครับเข้ามาเมืองของเราที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางก็จะเป็นฝนที่มีการดูดเอาจากกระแสลมนะครับจากบริเวณทางตอนล่างขึ้นมาปกคลุมในพื้นที่ทางตอนบน
แต่ว่าทางตอนกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกจะเป็นแนวผ่านของฝนซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นจึงไม่ได้ค่อยรับผลกระทบมากนักนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองเพราะว่าก็จะสามารถดึงฝนจากบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยให้มีพลังมากยิ่งขึ้นแล้วก็แผ่เข้ามาในเมืองไทยเยอะยิ่งขึ้นนะครับ
ถ้าหากเราสังเกตจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นแนวแบบนี้นะครับแบบนี้เราเรียกว่าแนวร่องฝนนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวก็จะเป็นจุดที่อาจจะมีฝนตกเยอะหน่อยนะครับส่วนนี้เป็นการดูจากแผนที่เรดาร์นะครับการก่อตัวของกลุ่มฝนตอนนี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณ
พื้นที่ภาคใต้นะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับใครอยู่บริเวณดังกล่าวจะออกเดินเรือจะออกเดินทางก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยอะซูมมาใกล้ๆหน่อยนึงนะครับนี่เป็นกลุ่มฝนที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับตอนนี้ก็ปกคลุมบางส่วนแถวบริเวณสมุทรปราการนะครับ
แนวโน้มก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเข้าฉะเชิงเทราแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปในปีกตะวันออกของพื้นที่นะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนช่วงหกโมงเช้านะครับก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นๆบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับเป็นบริเวณฝั่งอ่าวไทย
แต่ถ้าหากเป็นในช่วงประมาณเก้าโมงครับก็จะไป ปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนบนก็มีจุดที่มีฝนตกหนักตอนเที่ยงครับก็จะเน้นๆบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับภาคอีสานภาคเหนือฝั่งตะวันออก
นี่คือตอนบ่ายนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะกระจายตัวเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับอีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างแล้วก็บริเวณแถบตะวันตกทั้งหมดนะครับส่วนนี้เป็นช่วงเย็นๆครับก็จะพบว่ามีจุดแดงๆเกิดขึ้นนะครับจุดแดงๆคือฝนตกหนักอาจจะต้องระวังหน่อยนครราชสีมานะครับแถวๆบริเวณขอนแก่นก็มีนะครับชัยนาทแบบนี้นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือบางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็อาจจะมีเรื่องของ
ฟ้าคะนองลมแรงเกิดขึ้นนี่เป็นอุณหภูมินะตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าภาคกลางตอนล่างยี่สิบแปดองศาแล้วนะครับภาคเหนือก็เย็นๆสบายๆนะครับยี่สิบสามองศาแล้วก็พอช่วงบ่ายๆวันนี้ภาคกลางก็พุ่งไปอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศานะครับสูงสุดแล้วก็ภาคเหนือครับพุ่งไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของ
แล้วก็ รับฟังข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับช่วงนี้เห็นบอกว่าน้ำเริ่มแดงแล้วแสดงว่ามีการชำระเรื่องของสารอินทรีย์ต่างๆจากภูเขา
มาแล้วต้องระวังนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องระวังเหมือนกันไม่รู้ว่าฝนจะตกไปอีกนานแค่ไหนนะเดี๋ยวต้องไปดูไซต์งานก่อน
โอเค สวัสดีครับ ใครนอลิขิต ดูฟ้าดู